ต่อกันที่เรื่องของการแก้บนกันบ้าง

เคยสิฮะกลัวฟ้าผ่าอยู่เนี่ย
เป็นเรื่องอะไรนะเรื่องฟ้าผ่าเนี่ยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมเขามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่องค์หนึ่ง
สรุปแล้วนะคะตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจนมีชาวบ้าน
นำหัวหมูสามร้อยหัวไปแก้บน
ครับ แสดงว่าประสบความสำเร็จนะ โอ้ไปดูภาพกันหน่อยค่ะ อ่าใช่ค่ะ ที่บอกประสบความสำเร็จ
เพราะว่าไปบนบานขอให้ขายที่ดินได้ได้เท่าไหร่ยี่สิบล้านเองค่ะ
อุ้ย คุณจิรวัตรนิ่มทองค่ะ
และคุณรุจิการเพชรรัฐนะคะเป็นสองสามีภรรยาชาวเพชรบูรณ์
เจ้าของธุรกิจคาแคร์เดินทางไปที่วัดกลางบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนำหัวหมูสองร้อยเก้าหัวแก้บน
หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเลื่อมใสค่ะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากเจ้านี้แล้วที่เขาไปแก้บน
มีอีกหนึ่งคนไปแก้บนลักษณะคล้ายกันก็คือการขอขายที่ดิน
ขอให้ขายที่ดินได้ก็คือคุณวัชระอินพรม จากจังหวัดราชบุรีนะคะ
แก้บนด้วยหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวหัวด้วยกันนะคะ
ซึ่งทางวัดค่ะได้จัดพรามบวงสวงมีพระครูศรีสุตากร
เป็นเจ้าอาวาสวัดประกอบพิธีด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าของธุรกิจคาแคร์ที่ขายที่ได้ ยี่สิบ ล้านเนี่ย
เขาบอกว่า สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาไปกราบหลวงพ่อสมหวัง
เพราะทราบข่าวว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานสารกล่าว
ขอให้ขายที่ดินในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะคะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ประกาศขายไปแล้วแต่ว่าขายไม่ออกเลยค่ะ
ไม่นานพอบนไปแล้วนะคะไม่นานน้องสาวโทรศัพท์บอกว่า
มีคนสนใจติดต่อขอซื้อ

เช่นเดียวกับนายวัชระนะคะที่บอกว่ามาจากจังหวัดราชบุรีบอกว่า
เพิ่งขายนาได้เกือบห้าล้านบาทตามคำขอ

สำหรับหลวงพ่อสมหวังนะคะ
เป็นพระพุทธรูปเนื้อปูนปางมารวิชัยหรือสะดุ้งมารค่ะ
หน้าตักกว้าง สิบห้า เมตร ความสูง สามสิบ เมตร
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของประชาชนทั้งในและก็นอกพื้นที่

ขอพรแล้วสมหวังดังปรารถนานะคะ
ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ